สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พฤหัสสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชมีอุบัติเหตุรถสิบล้อขนผักผลไม้หักหลบรถเทลเลอร์ที่วิ่งตัดหน้า
ทำให้เสียหลักนะครับพลิกคว่ำลงที่ร่องกลางถนน
ผักและผลไม้ที่บรรทุกมาน้ำหนักสิบห้าตันมูลค่านับล้านบาทได้รับความเสียหาย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพทุ่งใหญ่
พร้อมด้วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้น
ในพื้นที่บ้านกองหินหมู่เจ็ดตะบนปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบรถสิบล้อพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนน
ผลไม้ที่บรรทุกมาเต็มคันน้ำหนักประมาณสิบห้าตันตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
สอบสวนคนขับรถสิบล้อทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถขนผักผลไม้น้ำหนักสิบห้าตัน
มาจากจังหวัดราชบุรีเพื่อไปส่งที่จังหวัดสงขลา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเทลเลอร์ขับปาดหน้ากระชันชิด
จึงหักพวงมาลัยหลบออกทางด้านขวาทำให้รถเสียหลักตกร่องกลางถนน
กระจกหน้ารถหลุดออกทั้งบานสินค้าที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจาย
มูลค่าความเสียหายกว่าหนึ่งล้านบาทหลังเกิดเหตุคนขับแจ้งเจ้าหน้าที่
และประกันภัยเข้าตรวจสอบพร้อมกับอนุญาตให้ชาวบ้านเก็บผักผลไม้
จักรยานยนต์สองคันกลางแยกสามสาวตำบลท่าช้างอำเภอเมือง
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพซึ่งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ทั้งสามคนอายุสิบห้าปีเป็นนักเรียนชั้นมสาม
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถกระบะคู่กรณีด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
เพื่อนเด็กนักเรียนที่เดินทางมาเห็นเหตุการณ์ต่างร้องไห้ด้วยความเสียใจ
คนขับรถกระบะเล่าว่ากำลังขับรถข้ามแยก

จังหวะนั้นมีรถจักรยานยนต์พุ่งออกมา สามถึงสี่ คัน

ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักตกลงนาข้าวข้างทาง
ถนนสายบ้านโคกสะท่าแซในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบ้านหานอำเภอบางกล่ำ
ทำให้คนงานชาวพม่าอายุ สามสิบสอง ปีเสียชีวิตอยู่ในน้ำ

ชนสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าสาเหตุเกิดจากขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักหลุดโค้งตกลงข้างทางเสียชีวิต
อีกรายเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายนครนายกรังสิตในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลคลองใหญ่อำเภอองครักษ์จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้า
พบรถยนต์เสียหลักตกข้างทางห้าคันรวดได้รับความเสียหาย
โดยมีถุงชิ้นส่วนไก่และไขมันไก่น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม ตกแตกกระจายเกลื่อนถนน
ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บหนึ่งคนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
และฉีดน้ำล้างไขมันไก่ออกจากถนนเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อน
คาดว่ามีรถทำตกเอาไว้ทำให้รถที่ขับตามหลังมาเหยียบลื่นถลายตกข้างทาง
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามรถคันก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดสตูนเกิดดูปฏิเหตุรถกระบะพุ่งชนรถทัวร์โดยสารบริเวณวงเวียนหน้าเรือนจำ
ถนนยาตราสวัสดิ์ตะบนพิมารอำเภอเมืองสตูล
ทำให้นายประวิทย์มักคงคาอายุ สี่สิบสาม ปี คนขับรถกระบะเสียชีวิตคาที่
ส่วนผู้โดยสาร สามสิบ คนที่เดินทางมากับรถทัวร์ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุรถทัวร์คันนี้รับผู้โดยสารมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เพื่อไปส่งที่จังหวัดสตูนและส่งผู้โดยสารลงตามรายทาง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังเลี้ยวเข้าวงเวียน
ผู้ตายขับรถกระบะมาจากถนนบายพาสเข้าตัวเมืองด้วยความเร็ว